เรื่องแรกวันนี้พาไปดูเรื่องของจะว่าอุบัติเหตุก็ไม่เชิงนะคะ
เพราะว่าที่ร้อยเอ็ดค่ะคือมีกระบะเนี่ยขับไปเฉียวรถเก๋ง
ก็นึกว่าเป็นอุบัติเหตุที่มันก็ต้องเจรจากันเนาะ
แต่ปรากฏว่าพอคนขับกระบะลงไปเจรจานะคะ
คนขับรถเก่งเขาไม่พอใจ
เตะลงไปนอนเลือดกบปากคาพื้นเลยค่ะ
งั้นแสดงว่าการเจรจาไม่เป็นผลนะเนาะ
ไม่เป็นผลค่ะใช้เท้าเจรจากันเฉยเลยนะคะ
ราชการดำเนินทางเข้าบ้านสนามม้าในตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็มีกระบะสีขาวอีซูซูเลี้ยวเข้ามาเฉียวกันกับรถเก๋ง
จากนั้นคนขับรถเก่งก็ลงมาจากรถค่ะ
คนขับกระบะที่สวมเสื้อสีแดงกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยเสื้อสีขาวก็ลงมาเพื่อคุยกับคนขับรถเก๋งเหมือนกัน
แต่คุยไปคุยมาอืมดูไม่ลงตัวเนาะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ เอาหน้าแข้งคุยกับปากเขาเฉยเลย
เรื่องไม่ลงตัวแต่เท้าเนี่ยลงที่กลางตัวเลย
ถูกค่ะกลายเป็นทะเลาะวิวาดกันนะคะ
กระหน่ำต่อยคือต่อยกัน
แล้วก็ไปต่อยคนขับกับเพื่อนที่มาในรถกระบะ

นอนกองกับพื้นเลือดกบปากเลยนะคะ

ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ชื่อว่านายคำดีวินทชัย

นอนกองอยู่ข้างกันเลยค่ะ
มีแผลฉีกขาดที่ริมฝีปากค่ะ
ก็เข้ามาปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บนะคะ
ชายที่ขับรถเก๋งยังเป็นนุ่มเป็นแน่งอยู่ยังเป็นนุ่มอยู่เลยนะคะ
และมีร่างกายกำยำด้วยนะคะ
พูดจาโวยวายใส่คนขับกระบะด้วยบอก
เมาแล้วยังมาขับรถชนเขาอีก

ห้ามปรามสงบสติอารมณ์อยู่ยี่สิบนาทีค่ะ

นายคำดีคนที่ใส่เสื้อสีขาวแล้วโดนเตะเลือดกบปากกองอยู่ที่พื้น
บอกว่าเขานั่งรถกลับมาจากงานแต่งจะกลับบ้าน
จังหวะเลี้ยวเข้าซอยบ้านก็ไปเฉียวชนกับรถเก่งคู่กรณี
ก็จอดรถตั้งใจจะไปเจรจานั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยมาชกเข้าที่หน้าของเพื่อนเขา
ที่เป็นคนขับกระบะจนล้มลงกองกับพื้นก็เลยจะเข้าไปห้าม
กลายเป็นถูกเตะเข้าหน้าล้มลงกองกับพื้นเหมือนกัน
พอเหตุการณ์สงบก็ต้องเชิญทั้งคู่นะคะทั้งสองฝ่ายเลย
ไปสอบส่วนที่โรงพักแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
เพราะฝ่ายรถเก่งเขาบอกว่ากระบะเมามาแล้วก็มา เฉี่ยวรถเขา ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่สพเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ถามตกลงผลตรวจแอลกอฮอล์เป็นยังไง อ่านั่นสิ
คนขับกระบะมีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนดจริง
ก็เลยโดนข้อหาเมาแล้วขับนะคะ
แต่เรื่องทะเลาะวิวาสเนี่ยมีการเจรจายอมความกันก็ตามนั้นไป
แต่เอาจริงต่อให้เขาเมาแล้วขับมาเฉียวชนรถคุณก็
ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายเขาอยู่ดีเนาะ
ก็ให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
เราไปถามคนขับรถเก่งเขาบอกว่าเขาออกจากบ้านมาพร้อมกับแม่ยายภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคน
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยจะเลี้ยวรอเลี้ยวออกถนนเส้นหลัก
อยู่กระบะคันนี้ก็เลี้ยวเข้าซอยมาเฉียวเสียหลักมาชนของเขาแล้วก็ขับถอยหลังไป
พอลงมาเจรจากันเนี่ยเขาบอกว่า กระบะก็เข้ามาทำร้ายเขาเหมือนกัน
เมื่อกี้แผลที่ให้ดูที่กระพุงแก้มกับที่คอเขาบอกว่ากระบะทำร้ายเขาค่ะ
ส่วนนางวันดีนะคะแม่คนขับเก๋งก็เล่าบอกว่าเธอกำลังเดินทางไปที่สพเมืองร้อยเอ็ด
ก็เห็นคนขับกระบะคู่กรณีเนี่ยเดินมาหาแล้วก็สารภาพว่าดื่มสุรามาจากงานแต่ง
เจรจายอมความก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายกันไปนะคะ
ส่วนข้อหาเมาแล้วขับก็เป็นไปตามกฎหมายค่ะ

พอแฟนกำลังจะโทรเรียกตำรวจเขาเหมือนเขาโมโหเลยไงครับ
เขาก็เลยเข้ามาค้ำแล้วก็ต่อยผมก่อนครับ
เข้ามาจะมาตีแม่แม่อายุหกสิบกว่าเนี่ย ตีแม่ได้ไงลูก
แม่ไปโรงพักแม่ท้ามันตีคือกันบัดนี้ แต่ในโรงพักรับผิดชอบทุกอย่าง
ทุกกรณี ร้อยเวรเป่าเป่าออกมาก็ร้อยกว่ามิลลิกรัม ของแอลกอฮอล์
ในขณะที่เป่าลูกชายเรามันไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
แล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยเขาก็จะชดใช้แม้กระทั่งค่าปรับที่ทะเลาะวิวาท
แต่ก็อย่างที่บอกว่าคือประเด็นเรื่องทำร้ายร่างกายก็เรื่องหนึ่ง

ทางที่ดีก็ให้ตำรวจเขาจัดการทั้งหมดดีที่สุด